สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สนับสนุนโดยพี่โพเพี่ยวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สนับสนุนโดยพี่โพเพี่ยวสะอาดใสไร้คราบ
สนับสนุนโดยพี่โพเพี่ยวสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ขอคุยเรื่องนี้ค่ะจดจดจ้องจ้องกันมาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ
นับตั้งแต่ที่เปิดเรื่องมาเพราะว่า วุ่นวายมาก
ค่ะคือวุ่นวายมากทั้งคนที่อยู่ในบัตรทองแล้วกระทบ
แน่ๆในพื้นที่ของกรุงเทพนะคะแล้วก็วุ่นวายมากในแต่ละสถาน
พยาบาลค่ะว่าไปถึงแล้วทำยังไงไหนเขาบอก
ว่ามาได้เลยไงคะสิทธิ์ก็ไม่ได้เสียเขาไม่ได้ยกเลิกนะคะ ก็มีคำตอบนะคะมีคำตอบ
บ้างในบางพื้นที่แต่ว่าบางพื้นที่ก็บอกว่าต้องไปมีใบส่งตัวมาก่อนต้องไปทำ
งั้นต้องไม่ทำอย่างนี้คือก็งงกันมากค่ะว่าตกลงแล้วตอนนี้คนอย่างน้อยสองล้านคนเนี่ยนะคะจะทำอย่างไรกับ
สิทธิ์บัตรทองของตัวเองดิฉันย้ำแบบนี้ก่อนนะคะคือถาม
แขกแล้วถามแขกอีกนะคะที่เราจะคุยกันแล้วในข่าว
จริงก็บอกแต่เอาให้แน่ใจคือเขาไม่ได้ยกเลิกบัตร
ทองนะคะอันนี้จบก่อน แล้วถ้าสมมุติมีข่าวว่าจะยกเลิกไม่ต้องกลัวค่ะ
ฉันร่วมสู้ด้วยแน่ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐานของประเทศนะคะคือเขาไม่ได้ยกเลิก
ทองแต่ตอนนี้มีคนที่อยู่ในสิทธิ์บัตรทองประมาณสองล้านกว่าคนที่จะได้รับ
ผลกระทบซึ่งอยู่ในลักษณะของกระทบชั่วคราวและจำกัดพื้นที่แค่ในกรุงเทพ
เท่านั้นนะคะสองล้านคนที่ว่าจะนับพรุ่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าการตรวจ
สอบทุจริตที่เกิดขึ้นของบัตรทองเนี่ยนะคะทำให้ค่อยมีการ
จำนวนของคลินิกหรือว่าสถานพยาบาลที่เข้า
ลักษณะทุจริตเนี่ยนะคะออกมาพรุ่งนี้จะเป็นล็อตที่สาม เอาตามตัวเลขนี้เลยนะคะตัวเลขเราใช้วันนี้เท่านี้นะคะคือล็อตแรก
ที่บอกว่ามีสิบแปดคลินิกที่มีปัญหาเรื่องทุจริตเรื่องงบประมาณเนี่ยนะคะจะมีคนที่กระทบ
สองแสนคนล็อตที่สองเนี่ยหกสิบสี่คลินิกกระทบแปดแสนคนนะคะล็อตที่สามพรุ่งนี้ค่ะ หนึ่งร้อยแปด
คลินิกจะกระทบหนึ่งล้านสองแสนคนเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยคนจะกระทบ
ทั้งสิ้นประมาณสองล้านกว่าคนแต่ทีนี้ในสองล้านกว่าคนไม่ได้แปล
ว่าทุกคนคือมีการเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องรักษาต่อเนื่องนะคะจะอยู่ประมาณ
สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ สอง ล้านกว่าคนเท่านั้นที่จะต้องหาสถานพยาบาล
อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็แล้วแต่วันนี้สองท่านคุยกันกับ
ดิฉันดิฉันเนี่ยอยู่กองทุนประกันสังคมนะคะแต่วันนี้จะลองถามแบบแทนใจคนบัตร
ทองดูย้ำก่อนไม่ยกเลิกนะคะใครบอกยกเลิกตีเลยนะคะอ่าท่านแรกค่ะจริงๆวันนี้
เป็นวันหยุดของท่านด้วยนะคะแต่ว่าท่านมาให้ค่ะรองเลขาธิการสปสชนะคะคุณหมอการุ
คุณคุณติรานนท์อีกหนึ่งท่านคนนี้ก็คอยส่งเสียงให้ค่ะในฐานะกรรมการหลักประ
สุขภาพแห่งชาติก็ภาคประชาชนนะคะคุณนิมิตเทียนดวง
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ วันนี้ไม่มีต้องไฟเพราะว่าเราชัดเจนแล้วเราไม่ได้ยกเลิก สวัสดีครับ
ทอง แต่เอาให้ชัดเจนว่าตอนนี้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นดิฉันขอนับ ครับ
ถึงวันพรุ่งนี้ถ้านับถึงวันพรุ่งนี้คนกระทบก็คือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนสองล้านกว่า
คนมันเยอะแหละค่ะเยอะใช่ไหมคะก็ถือว่าเยอะและจะจำกัดวงเฉพาะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
เท่านั้นหรือกรุงเทพปริมณฑลหรืออาจจะกระเด็นไปถึงทั่วประเทศได้คะเอา
ชัดเจนก่อน รองก่อนค่ะ จำกัดอยู่เฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับและที่ ยืนยันที่คุณจอมขวัญพูดนะครับคือเราไม่ได้ยกเลิก
บัตรทองนะครับเรายกเลิกหน่วยบริการที่เราตรวจพบว่าอาจจะทุจริตนะครับนั่นเรายกเลิกออกไปประชาชน
สองล้านคนเนี่ยที่กระทบเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาใช้ก็คือประมาณหก
แสนแต่ที่ต้องใช้ประจำจริงๆไม่ถึงนะครับประมาณ สองสาม แสนเท่านั้นเองนะครับที่ใช้อยู่ค่ะ
ประจำนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะประมาณ สองสามแสน
แต่แม้กระทั่งหลักร้อยคนยังไงก็ต้องให้กระจ่างถูกไหมคะท่านรอง

คือถ้าเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ยคือตามข่าวบอกว่าหนึ่งตุลาคม
ก็จะมีผลอีกตั้งร้อยกว่าแห่ง

หรือมีอีกเรื่อยคะ แล้ว

ต่างจังหวัดจะตรวจสอบตามมาคะ เอ่อต้องเรียนว่าเอ่อเรื่องนี้เนี่ย
คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ตั้งคณะอนุกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมานะครับตามแผนในการตรวจสอบเนี่ย
เราจะตรวจสอบคลินิกชุมชนอบอุ่นทั้งหมดในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งดำเนินการสามล็อตคือครบเรียบร้อยแล้วนะครับที่เราตรวจสอบไป ค่ะ
อันนี้ในแผนระยะยาวนั่นก็คือเราจะตรวจสอบ ปริมณฑลแล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีปริมณฑลอาจจะถูกตรวจสอบด้วยนะครับ อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ออกมาล็อตที่สามคือจบแล้วของ กรุงเทพ จบแล้วสำหรับคลินิกชุมชนอบอุ่นในกรุงเทพมหานครนะครับ
แล้วแปลว่าคือมีมีมีหางว่าวรออยู่เหรอคะหรือไง อ่า
เอาให้ชัดไปเลยค่ะเดี๋ยวต่างจังหวัดจะได้มาคอยดูว่า
ถ้ากรุงเทพเป็นอย่างนี้ถ้าต่างจังหวัดมีปัญหาจะเป็นยังไง
ตามแผนจะต้องตรวจพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจทั้งหมดแล้วก็เอ่อ
ยังจะมีโรงพยาบาลเอกชนที่อาจจะยังไม่ได้ตรวจนะครับซึ่งอาจจะต้องตรวจเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็ จะมีที่เราจะต้องตรวจย้อนหลังซึ่งก็ไม่แน่ใจจะไปกระทบกับใครหรือเปล่านะครับ
ตรงนั้นแต่ว่าที่ผ่านมาสำนักงานก็ตรวจสอบอยู่คิดว่าเอ่อ
ถ้ามีก็คงน้อยไม่ไม่น่าจะกระทบอะไรมากอีกแล้วนะครับ ค่ะ
คุณคุณนิมิตค่ะคุณนิมิตนี่คือเป็นกรรมการสปสชด้วยนั่นแหละ
แล้วก็เป็นในสัดส่วนของภาคประชาชนถูกไหมคะ ตกตกลงต้อง ใช่ใช่ อยู่ใน อนุกรรมการด้วยฮะ
อ่าเป็นคนตรวจด้วยใช่ไหมคะ ต้องต้องต้องเดือดร้อนหรือยังคะ ใช่
คือคนอยู่ในบัตรท้องต้องเดือดร้อนกับข่าวนี้ยังคะ คือ เอาแค่ว่าติดตามข่าวพอไม่ต้องเดือดร้อน
ติดตามข่าวก็คือเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยสิทธิ์การรักษาพยาบาลยังมีอยู่เหมือนเดิม
นะแล้วถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องไปรับการรักษานะ
ปัจจุบันนี้ก็ไปได้นะครับไปได้ทุกแห่งในกรทม.
ถ้าไปแล้วมันเกิดปัญหาแล้วเดี๋ยวเราค่อยแก้กันเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องสื่อสารกับกับโรงพยาบาลด้วย
แต่ขอกลับมาอันนี้ดิ้งได้ไหมที่คุณจอมขวัญพยายามจะไปแคะกับคุณหมอการุณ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

อาจจะบวกเพิ่มตรวจโรงพยาบาลเอกชนเพิ่มเติมอีก
ซึ่งแปลว่าอาจจะมีล็อตสี่เฉพาะในกรุงเทพอาจจะมีใช่ไหมคะ
คือเพราะยังมีโรงพยาบาลในกรุงเทพหรือรอบๆที่ที่มีลักษณะของการให้บริการใน
งานส่งเสริมป้องกันโรคแบบนี้อยู่
แต่ว่าเรายังตรวจไปไม่หมดอย่างนี้ก็อาจจะยังมีอยู่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ตรวจนะคุณก็จะถูกร้องอีกว่าเฮ้ย
พวกที่ถูกไปแล้วไอ้นั่นมันก็ทำเหมือนกูเลย
อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเราในฐานะกรรมการตรวจสอบ
ก็ต้องลงไปดูว่ามันยังมีเหลืออยู่อีกไหม สามล็อตเนี่ยนะคะสาม
ล็อตคนกระทบประมาณสองล้านกว่าคน
ใช้เวลาตรวจตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันแล้วจะมีผลพรุ่งนี้เนี่ย

เริ่มมาตั้งแต่ประมาณกลางกรกฎา
มาถึงวันนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งเราตรวจเสร็จประมาณเดือนครึ่งใช้เวลา

ว่าใช้คนตรวจตั้งสามร้อยกว่าคนใช่ไหมคะ ใช้ คนตรวจประมาณสามร้อยกว่าคนแต่คนที่เข้า
ปฏิบัติงานเนี่ยทั้งหมดประมาณห้าร้อยมัน
ต้องมีหน่วยเข้าไป support ด้วยนะครับนั่นทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนครับ
เสียหายเราพอคิดได้ไหมคะว่าเนี่ยจากสามล็อตที่ว่านี้เนี่ยความเสียหาย

ไม่เข้าเกณฑ์การจ่ายเงินเนี่ยทั้งหมดประมาณ
เก้าสิบแปด ล้านนะครับ อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ต้องยังไงคะดำเนินคดีไปฟ้องฟ้อง
ในเรื่องของ การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จแล้วก็ช่อโกงนะครับ

ฉบับที่สองคือเรื่องคดีแพ่งนะครับ ที่มีความเสียหาย
ฉบับที่สามคือเรื่องของคดีทางปกครองตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แต่อันนี้อาจจะไม่เข้าข่ายนักนะครับแต่เราก็พยายามดำเนินคดีอันที่สี่ตามพรบสถานพยาบาล อันที่ห้าตามพรบวิชาชีพ เราส่งไปทั้งหมดทั้งทั้งห้าเรื่องนะครับ ค่ะ ค่ะทีนี้เอาเอาเอาอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามันจะเป็นอันนี้คือในแง่ของโครงสร้างความเสียหายการตรวจสอบนะคะ
แต่ว่าถ้าให้เป็นรูปธรรมเลยตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่ความเข้าใจที่ไม่ได้ตรงกันหรือว่าวิธีปฏิบัติหน้างาน
ส่วนใหญ่เกิดกับเกิดกับผู้ป่วยเจ้าของสิทธิ์ในบัตรทอง
หรือเกิดกับสถานพยาบาลที่ต้องที่ต้องรับหน้าคนสองล้านกว่าคนนี้แทนคะ
สถานพยาบาล คือเวลาประชาชนเนี่ย ข้อมูลข่าวสารที่สื่อสารออกไปก็คือว่าถ้า
ถ้าคุณเจ็บป่วยคุณไปที่ไหนก่อนก็ได้เลยนะตอนนี้นะ ใน ค่ะ
ในหน่วยบริการของระบบหลักประกันสุขภาพในกทม.
อันนี้พอไปปุ๊บเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยบางทีทางสปสชเชิญทั้งหมดมาอธิบาย
พูดคุยกันว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะมาถึงเฉพาะแค่คนที่มาประชุมอะ
มันไม่ลงไปถึงเจ้าหน้าที่ปฏิบัติในระดับปฏิบัติการของแต่โรงพยาบาล
พอคนไปถึงปุ๊บเอ้า ไม่ได้อยู่ที่นี่ถูกเรียกเก็บเงิน มีเรื่องนี้
ว่าณตอนนี้นะคือถ้าเกิดว่าเป็นประชาชนในสองล้านคนนี้เขามาเนี่ยคุณให้บริการไปเลยยังไง

ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือต้องการใบส่งตัว
อาจจะต้องการไปส่งตัวในกรณีเลื้อรัง
หรือเป็นกรณีที่ ที่เช่นมะเร็งอะไรพวกนี้
เขาก็จะขอไปส่งตัว
ซึ่งจริงแล้วเราก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมีใบส่งตัว

คือเพราะว่ากลัวว่าจะไปเบิกกับสปสคือกลัวไปเบิกกับต้นทางไม่ได้
เพราะจริงจริงคือคนที่ที่มาใหม่ตอนเนี้ยไม่ใช่ของเขาอืม
เดี๋ยวฉันขอถามลักษณะของการเบิกเงินหน่อยนะคะ
ท่านรองเลยค่ะคุณหมอปกติแล้วบัตรทองเวลาสถานพยาบาล
ซึ่งอยู่ในโครงการด้วยเนี่ยจะเบิกเงินเนี่ยคือเขาเบิกตามจริงตามบินเลย

ประชาชนเองส่วนหนึ่งเขาจะตกใจฮะ
เขาพยายามเท่าเท่าที่เรา ดูข้อมูลเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ยจะมีข้อมูลเข้ามาโทรโทรศัพท์เข้ามาหนึ่งสามสามศูนย์ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสองพัน คอล ซึ่งตามประสิทธิภาพเราเนี่ย ค่ะสายไหมอะ
เรามี ห้าสิบ คู่สายไม่ไหวนะครับ หนึ่งสามสามศูนย์ ณ เวลานี้เราขยายคู่สายออกไปนะครับ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ อันนี้เรามี แปดสิบ คู่สาย
เราระดมสรรพกำลังของเจ้าหน้าที่สปสช ทั้งทั่วประเทศมามาทำคู่สายตรงนี้แต่บอกเลยว่ายังไงก็ไม่พอนะครับ
เพราะห้าสิบคู่สายเนี่ยเรารับได้จริงๆเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพราะแต่ละคนถามยาวมากครับ
เนี่ย รับได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อีก สองพันแปดร้อย เนี่ยเป็น missed call แล้วเราก็ไม่มีเวลาโทรกลับด้วยเพราะสายมันเต็มตลอดนะครับ
เพราะฉะนั้นพยายามอยากจะให้ประชาชนเข้าใจนิดนึงว่าณเวลานี้เนี่ยส่วนที่ไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ
ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยไม่ต้องพยายามตรวจสอบสิทธิ์นะครับไม่ต้องพยายามลงทะเบียนไม่ต้องพยายามย้ายหน่วยบริการ
ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะดำเนินการให้
เวลาท่านเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยถ้าท่านโทรเข้ามาถามก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย
มันจะทำให้ประชาชนส่วนที่จะต้องใช้บริการจริงเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ใช้นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นปัญหาแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามีช่องทางอื่นๆอีก
ทั้งทางสื่อโซเชียลนะครับเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนั้นส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งก็คือทางที่เมื่อกี้ทางคุณนิมิตพูดนะครับทางโรงพยาบาลเองเนี่ย
เราพยายามสื่อสารไปแล้วเชิญมาพูดจาแล้วคุยกับผู้บริหารแล้วส่งหนังสือออกไปแล้ว
แต่ว่าต้องต้องเรียนว่าโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพส่วนใหญ่เป็นโรงพยาบาลใหญ่
การสื่อสารในองค์กรไม่ทั่วถึงงั้นผมขอใช้โอกาสนี้สื่อสารกับโรงพยาบาลนะครับ
ว่าอยากให้โรงพยาบาลสื่อสารภายในองค์กรนิดนึง
เพราะการจ่ายเงินในกรณีที่เขาเรียกว่าสิทธิ์ว่างนะครับ
สิทธิ์ว่างเนี่ยจริงๆขอยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนะครับ
ธรรมดาประชาชนเนี่ยเวลาลงทะเบียนเนี่ย

แล้วก็จะมีหน่วยบริการปฐมภูมิหน่วยบริการรับส่งต่อ
มันจะขึ้นอยู่นะครับแต่กรณีสิทธิ์ว่างเนี่ยคือ
มันจะมีแค่สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
แล้วหน่วยบริการปฐมภูมิ กับหน่วย บริการ ไม่มีชื่อหน่วยบริการ ไปที่ไหนก็ได้อันเนี้ย
เขาจะตกใจแต่อันนี้อย่าตกใจนะครับ
คุณไม่มีหน่วยบริการประจำเนี่ยคุณไปที่ไหนก็ได้
ไอ้การที่คุณมีหน่วยบริการเนี่ยคุณต้องไปที่นี่ก่อน
แต่กรณีที่คุณไม่มีเนี่ยคุณไปที่ไหนก็ได้เลย

ใช่ไหมคะอันนี้คือสภาพของคนที่เนี่ยสองล้าน

เว็บไซต์ของสปชแล้วมันจะมีว่าตรวจสอบสิทธิ์

ที่ก็เข้าไปคือปกติมันจะขึ้นแบบนี้ ก็ตรวจสอบได้
มันจะขึ้นว่าเป็นสิทธิ์ประกันสังคมไม่ใช่สิทธิ์หลักประกันนะฮะ อันนี้นะคะ
โรงพยาบาลเขาก็มีอันนี้เขาก็เข้าได้
ก็คือถ้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมถ้า
ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปตรวจไม่ว่าจะตรวจที่บ้านตัวเอง
ตรวจด้วยตัวเองหรือเจ้าหน้าที่เขาไปคีย์ที่โรงพยาบาลนะคะ
ออกมาแบบนี้ก็เรื่องปกติ ปกติปกติ มีบริการ
แต่ปัญหาตอนนี้คือว่าไปเจอแบบนี้แล้ว

แล้วตอนนี้เปิดเปิดพิเศษเลยว่า

ซึ่งอันนี้จะขึ้นเฉพาะคนสองล้านกว่าถูกไหมคะ

แล้วหลุดออกมาตอนนี้ก็จะมีสิทธิ์ว่างได้
ค่ะแต่ถ้าสมมุติในกรณีบัตรทองกับข่าวนี้เนี่ย
ก็ประมาณสองล้านกว่าคน จะขึ้นแบบนี้ ใช่ ครับ

ไม่ต้องกังวลไม่ต้องตกใจถ้าเจออย่างนี้

ไม่ต้องเลยบอกว่าตอนนี้อยู่ในสิทธิ์ว่างของระบบอันนี้

ถ้าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลใดก็แล้วแต่

อ้าวพี่พี่คนที่ไหนเนี่ย

พี่พี่ต้องไปให้ต้นทางของพี่อะ

แล้วก็ถ้าบอกว่าพี่แต่อันนี้ถ้าพี่ไม่มีใบส่งตัวนะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าตอนเนี้ยมัน
มันมีปัญหาที่มีการทุจริต

ให้สองล้านคนนี้ไป

เราไม่รวมกรณีคุณสังกัดที่อื่นนะคะ
คุณอยู่ในสองล้านกว่าที่จะมีปัญหาแน่นะคะ
แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่าต้องมีใบส่ง
ไม่ต้องจอมขวัญบอกเพราะจอมขวัญฟังมาอีกทีนะคะ
ถ้าคนในสองล้านคนตรงนี้นะเจอแบบนี้นะ
แต่ว่าตัวเองไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะก็ไม่ต้องรีบ
ที่จะมาขอขึ้นขอเลือกหน่วยบริการ ไม่ต้องรีบ
คือคนที่ที่ป่วยแล้วไปเจอก็ไม่ต้องมีใบส่งตัว
ถ้าเจ้าที่บอกขอคิดเงินบอกไม่ต้องจอมขวัญบอกเพราะจอมขวัญถามมานะคะ
ก็ยิ่งไม่ต้องตกใจเพราะเมื่อคุณไปใช้
คุณก็จะเหมือนคนที่ไปหน้างานนั่นแหละมีแน่
เพราะว่าถ้าตกใจแล้วก็รีบเข้าไปเช่นโทรไปหนึ่งสามสามศูนย์
แต่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปใช้หรือไม่ใช้
ป่วยหรือไม่ป่วยแล้วไปก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องมีการขึ้นทะเบียนใหม่

ไม่ต้องมีการตรวจสอบคือไม่ต้องทำอะไรเลย
คือถ้าป่วยไปรักษาจบไม่ต้องจ่ายไม่ต้องมีใบส่งตัว
ถ้าสมมุติเถียงกันหน้างานทำไงคะ

อันแรกเนี่ยผมว่าไอ้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องหลักประกันของโรงพยาบาลน่ะ

จริงถ้าถ้าไม่รู้เนี่ยภาวะปกติเราบอกให้โทรหนึ่งสามสามศูนย์
แต่ในเวลานี้โทรมาอาจจะเต็มนะ
จะมีอีกเบอร์หนึ่งศูนย์สองห้าห้า

ขึ้นให้ค่ะคุณผู้ชม นะครับเพราะฉะนั้นสองเบอร์เนี้ยโทรมาถ้ามีปัญหา
เราถึงบอกว่าคนไม่ป่วยอย่าเพิ่งทำอะไร
ให้โอกาสคนป่วยว่าเข้าไปเขาเกิดปัญหาแล้วก็จะได้โทรมา
เราจะได้ประสานกับโรงพยาบาลให้
เมื่อกี้ที่กลับมาที่คำถามคุณจอมขวัญคือบอกว่า
เราจ่ายยังไงเราจ่ายเต็มตามที่เขาเรียกเก็บนะครับ
เพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้เป็นเรียกว่าสิทธิ์ว่าง

แต่แต่จ่ายช้าไหมคะแบบเหมือนกับมันต้องทำเหมือนกับแบบ

เขาจะช้าชุดหลังไหมคะเขาจะได้ช้าชุดหลังไหมคะ
เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการประมวลผลอยู่แล้ว

ไม่มี นี่ฉันก็เห็นใจสถานพยาบาลนะคะ

เข้าใจเขาอยู่เราเห็นใจเขาเหมือนกัน
แต่ว่าภาวะนี้เป็นภาวะช่วงเปลี่ยนผ่าน

เพราะเราสร้างหลักประกันร่วมกัน

ทั้งหน่วยบริการเพื่อดูแลประชาชน

อาจจะเป็นให้หน่วยบริการ

ถือโอกาสขยายขีดความสามารถของตัวเองแล้ว

คุณก็จะได้รับรายรับเยอะขึ้นนะ

เขามาใช้ตอนนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาสะดวก
คุณภาพโอเคติดใจ

หน่วยบริการนี้ก็ขยาย

ทีนี้มันมันจะมีลักษณะของหน้างานนะคะ
คือคือก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย

แล้วก็คือที่น่าห่วงที่สุดคือ
คนที่ป่วยแบบทั้งฉุกเฉินด้วย
แล้วก็เรื้อรังต่อเนื่อง

หรือไม่ก็ต้องกลับไปสถานพยาบาลเดิมแล้วก็
แล้วก็ไปลุงรังกันอีกแล้วก็ต้องกลับไปกลับมา

เดี๋ยวจะลองรวบรวมคำถามลักษณะอื่นนะคะ

ถ้าเขาไม่ให้แล้วยืนยันกับใครได้อีก

นะคะสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้า
ก็จะเห็นได้ว่าการตรวจสอบเนี่ยยังเป็นพื้นที่

เช่นเราใช้พื้นที่เป็นตัวกำหนดเช่นกรุงเทพยัง

แล้วตามข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ได้ตรวจสอบกลับไปแค่ สั้นนะคะ

จะเหลือที่อุ้ยคือดิฉันก็ไม่ได้คิดว่าใครจะทุจริตเยอะนะคะ
แต่บอกว่ามันกลัวมันจะยิ่งตรวจยิ่งเจอค่ะ
แล้วมันจะเหลือที่ให้คนไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวเหรอคะคุณนิมิตร

ไม่ได้หมายถึงว่าคนผิดให้เว้นนะแต่หมายถึงว่ากลัวเจอแบบเยอะอะไร

ก็ถ้ามันไม่เกิดการทุจริตมันก็จะเดินหน้าไปได้ดีนะ
เรียนถามแบบนี้ได้ไหมคะคือสมมุติว่าเราเจอแล้วเราเจอแล้วจำนวนสามล็อตเนี่ยมีกี่แห่ง
คำถามคือเขาผิดแล้วก็ฟ้องตามกฎหมายสี่ห้าฉบับที่ว่าแล้วจบเขายังอยู่ในโครงการกลับเข้ามาใหม่ได้หรือตัดทิ้งเลยคะคุณหมอ
ถ้าเขาทุจริตแล้วคงเข้ามาไม่ได้ผู้ประกอบการเข้ามาไม่ได้นะครับ
แต่ตัวคลินิกเนี่ยถ้าเปลี่ยนผู้ประกอบการเป็นผู้ที่สุจริตเข้ามาอันนั้นเข้ามาได้นะครับ
แต่ต้องเรียนว่าครั้งนี้เนี่ย อาจจะเป็นครั้งที่เรามีโอกาสถือเป็นโอกาสในการปรับระบบนะครับ
เพราะต้องเรียนว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยประชาชนไม่ค่อยได้อยู่ใกล้บ้านใกล้ใจในคลินิกนัก
เรากำลังหาหน่วยบริการใหม่เข้ามารองรับนะครับเรากำลังเชิญผู้ประกอบการรายใหม่ๆที่ไม่อยู่ในข่ายที่ทุจริตนะครับ
เข้ามาชี้แจงแล้วก็ ปรับขั้นตอนการขึ้นทะเบียนหน่วยบริการให้มัน ให้มันรวดเร็วขึ้น
แล้วก็ปรับเกณฑ์การตรวจประเมินให้มันเหมาะสมขึ้นแล้วก็แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรื่องคุณภาพยังต้องคงอยู่นะครับ
ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราเอาเข้ามาเสริมกำลังเร่งดำเนินการอยู่ภายในเดือนสองเดือนนี้นะครับ
ถึงบอกว่าระยะเวลาไม่นานเดี๋ยวเราจะดำเนินการ
และคราวนี้อาจจะเป็นหนที่ปรับระบบให้ดีขึ้นได้นะครับ ค่ะ
คุณนิมิตค่ะเอาเอาถามแทนประชาชนให้หน่อยได้ไหมคะว่า
คือสถานพยาบาลที่เอาออกแล้วมันจะเข้ารักษณะแบบก็แค่เปลี่ยนชื่อคนแบบ
ให้กลับเข้ามาได้อย่างนี้ไหมคะเปลี่ยนชื่อเจ้าของทำแบบเอกสารเออเปลี่ยนคนแล้ว
อย่างนี้ก่อนเรื่องคลินิกอบอุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าเป็นความพยายามที่จะแก้ปัญหา
การเข้าไม่ถึงบริการของคนในเมืองใหญ่
กรุงเทพเนี่ยคนเป็นสิบล้านคนถ้าเราใช้เฉพาะโรงพยาบาลของรัฐ
หรือศูนย์สาธารณสุขของกรทมเนี่ยคนกรุงเทพจะไม่มีสถานบริการเพียงพอ
มันก็เลยเป็นความรีเริ่มของของกรรมการเนี่ย
เพราะว่ากรรมการก็มีสิทธิ์มีตามกฎหมายก็บอกว่า
คุณก็ไป จัดตั้งหน่วยบริการอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด
นั่นก็เป็นความริเริ่มว่าถ้าอย่างนั้น
เอาให้คลินิกเอกชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยบริการนะครับ
เป็นความพยายามก่อนนะที่จะแก้ปัญหาให้คนกรุงเทพเข้าถึง
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่า
โรงพยาบาลเอกชนคลินิกอบอุ่นถือว่ามีความสำคัญมาก
ที่ช่วยทำให้คนกรุงเทพเนี่ยได้รับบริการ นะ
นี่สำคัญจริงถึงระดมให้เขาเข้ามาร่วม
คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราตรวจเจอแล้วว่าที่นี้ทุจริตใช่ไหมครับ
แล้วก็ผู้ทุจริตอาจจะเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ
เขาก็จะถูกวิชาชีพจัดการไป
แต่ว่าถ้ามีผู้ประกอบวิชาชีพรายอื่นที่พร้อมจะมาเข้ามาทำคลินิกนี้
แล้วก็บริหารจัดการอย่างโปร่งใสสุจริตตรวจสอบได้
ระบบก็รับกลับเข้ามาได้เพียงแต่ว่าคนบุคคลที่เป็นคนทุจริตเนี่ยคงเข้ามาไม่ได้
นะครับเพราะว่าเขาก็จะต้องไปถูกวิชาชีพมาตรฐานวิชาชีพลงโทษด้วยนะครับ
เปลี่ยนเจ้าของมันจะเข้ารักษณะเหมือนก็แบบก็คือ
อันนี้ก็ต้องกลับมาว่าเปลี่ยนเจ้าของ แล้วก็มีการตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวพันกันกับเจ้าของเดิมไหม
ต้องตรวจสอบละเอียดใช่ไหมอันนี้อันที่หนึ่ง
อันที่สองก็คือว่าก็เซ็ตระบบการตรวจสอบสิทธิ์ขึ้นมา
เช่นถ้าเราเราเป็นประชาชนเนี่ยเราก็ไปใช้บริการปุ๊บก็อาจจะมีต้องอาจจะตรวจสอบ
เช่นต้องแสดงบัตรประชาชนดูรูปหน้าว่าใช่คนนี้ไหมสวมสิทธิ์หรือเปล่า
แล้วก็อาจจะใช้แอปพลิเคชันหรืออะไรเข้ามามีเลขตึ้งขึ้นมาที่โทรศัพท์ตรวจสอบกันว่าเรากำลังไปใช้บริการไหม
ระบบพวกนี้จะต้องเกิดขึ้นมาครับเพื่อเพื่อที่จะมั่นใจว่า คนได้รับบริการหน่วยบริการให้บริการจริง
ระบบจ่ายเงินให้เขาสมเหตุสมผลเนี่ยพรุ่งนี้ต้องถูกที่คุณหมอกรุณว่ารีเซ็ตระบบต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นครับ
เอาทำแบบใช้ไม่ยากนะคะ ต้องต้องต้องใช้ไม่ยาก

คือเท่าเท่าที่ผมเคยคุยเบื้องต้นเขาเขาที่บอกว่าถูกที่สุดเนี่ยก็คือดูดูบัตรกับดูคนอะว่ามันใช่คนเดียวกันไหม อ่า
ก็ต้องไปบอกกระทรวงมหาดไทยนะว่าคุณภาพการถ่ายบัตรประชาชนก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะถ่ายแล้วเป็นเรานะ
ให้ใครไปบอกคะ แล้วแล้วก็ในในส่วนของจำนวนค่ะอย่างอย่างที่คุณนิมิตบอกคือว่ายังไงซะเมื่อเกิดปัญหาทุจริตแล้วเนี่ยการที่จะกลับเข้ามาคือเขายิ่งต้องใสสะอาดกว่าเดิมถูกไหมคะคือยิ่งต้องตรวจเขามากกว่าเดิม ใช่ไหมคะ ใช่อืม
ทีนี้เรียนไขว้มาถามคุณหมอการุณค่ะคุณหมอแล้วที่คุณหมอบอกว่าสปสชจะต้องหาจำนวนใหม่ๆเข้ามาด้วยไม่ใช่แค่รอที่เขาจัดแจงแล้วเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ ในกรุงเทพยังเหลืออีกเยอะเหรอคะที่แบบไม่ได้เข้าร่วม
ผมคิดว่าอย่างที่อย่างที่คุณนิมิตบอกนะครับผลประกอบการของคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ย มันคุ้มกับการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราชี้แจงให้ดีเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการรายอื่นๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้เพียงแต่ว่า เมื่อเขายกเลิกตัวบุคคลออกไปแล้วเราคลินิกตรงนั้นเนี่ยมันยังสามารถเข้ามามาเช่าหรือมาใช้ ต่อได้นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้แล้วจริงในกรุงเทพมหานครมีคลินิกอยู่ประมาณ๔๐๐๐กว่าแห่งนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นคลินิกสมสวยส่วนนึงนะครับคลินิกที่เป็นคลินิกนางเวชกรรมเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งงั้นคลินิกส่วนนี้เนี่ยไม่ได้เปิดมาเพื่อรองรับสิทธิ์บัตรทองเพราะส่วนใหญ่เป็น

น่าสนใจเป็นเป็นการดำเนินธุรกิจที่น่าสนใจนะเป็นธุรกิจในเชิงคุณธรรมรายได้ผลประกอบการที่ที่ระบบจ่ายให้เนี่ยคุณอยู่ได้เผลอๆดีกว่าที่คุณเปิดคลินิก stand alone ด้วย เพราะว่าเพราะว่า เขาร่วมดีกว่าเพราะว่าสมมุติว่า คุณดูแลอ๋อเข้าเข้าร่วมดีกว่า ผู้ป่วยนอก ระบบจ่ายเงินของสปสชคือเหมา
คือเพราะว่านับตามพื้นที่แล้วก็จำนวนผู้ที่อยู่ในสิทธิ์ถูกไหมคะ
แล้วก็งบประมาณก็คือไปเลยไปตรงนั้นเลย
ส่วนคนที่จะเข้ามาใช้บริการเนี่ยก็คือมันก็คือตามจริง
คนไม่ป่วยก็คือเราก็ยังได้ค่าหัวเขาจากงบประมาณไปใช่
จริงก็ได้ไม่น้อยนะคะไม่น่าทุจริตเลยนะ
คือคือผมผมพูดหลายครั้งแล้วว่าการการทุจริตเนี่ยเป็นเพราะว่าเขายังอยากจะได้เงินเยอะขึ้น แต่ว่าการอยากได้เงินเยอะขึ้นเนี่ยระบบเนี่ยมันไปบอกว่าถ้าคุณอยากได้เยอะ ค่ะ
คุณต้องเอางานมาแลกพอต้องเอางานมาแลกปุ๊บเนี่ย ถ้าเขา แบบ อยากได้เงินแต่ว่าไม่อยากมีงานมาแลก
เหตุทุจริตมันถึงเกิดขึ้นอันนี้เนี่ยเป็นเหตุเลยแหละ

คือแค่จะมาย้ำเฉยจะไม่ให้เกินสิบข้อที่จะจำเอาไว้
แล้วก็เวลาไปเจอหน้างานเราอ้างรายการนี้ได้เลยนะคะ

คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีกนิดเดียวนะคะ
ที่ฉันทวนแบบนี้ค่ะรวบรวมแล้วได้ประมาณแปดข้อ
ข้อแรกนะคะตัวเลขหนึ่งสามสามศูนย์คือสายแรกที่คุณจะโทรไป
แต่ไม่ค่อยติดค่ะก็เลยเพิ่มให้เป็นศูนย์ สอง ห้า ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะคะ
ข้อที่สามคือถ้าดูของตัวเองดูที่บ้านแล้วเจอแบบนี้
หรือว่าไปดูกันหน้างานที่โรงพยาบาลแล้วเจอแบบนี้
ก็บอกทั้งตัวเองบอกทั้งคุณพยาบาลพี่พยาบาลนะคะ
บอกพี่อันนี้ไม่มีปัญหาหนูยังใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม
แค่รอหาที่สังกัดใหม่อยู่แต่ตอนนี้โล่งแบบนี้ใช้ได้นะคะ
ที่ไหนก็ได้ กี่ครั้งก็ได้ ใช้ที่ไหนก็ได้
กี่ครั้งก็ได้ มี หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ใช้ที่ไหนก็ได้กี่ครั้งก็ได้นะคะ
แล้วก็ไม่ต้องมีใบส่งตัวถ้าเขาขอบอกพี่
หนูไม่ต้องเอามาให้พี่หนูใช้ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องจ่ายเงินยังไงพี่เบิกได้อยู่แล้ว
สปสชบอกนะคะเดี๋ยวไปทวงตังค์เขาได้เลย
แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปเจอหน้างานที่โรงพยาบาลนะคะ
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ไม่ต้องเข้าไปทำอะไรเลยค่ะ
ปล่อยโล่งใสไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องตรวจสอบสิทธิ
ไม่ต้องไปเช็คไม่ต้องไปเขตไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ
ใสอยู่บ้านเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสมมุติ
สังกัดที่ใดก็แล้วแต่แล้วเหล่านี้เนี่ยอยู่ในในร้อยกว่าที่นะคะ
ที่โดนยกเลิกไปเป้าแรกไปที่โรงพยาบาลรัฐใช่ไหมคะ

บริการสาธารณสุขของกทมก็ได้ครับ
สังกัดกรทมหรือสังกัดของรัฐไปก่อนเลยนะคะ

ที่ที่ถูกยกเลิกอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย
ถ้าจะต้องไปรับยาต้านเนี่ย
ให้ถือยาต้านเดิมไปด้วย
ให้ถือยาเก่าไปด้วย ค่ะ ให้ถือยาเก่าไปด้วย นะครับแล้วก็ไป

ให้ให้ถือยาตัวเองไปถ้าเกิดว่าไปไปคลินิกเดิม
แล้วไปขอใบเวทระเบียนแล้วเขาไม่ให้อะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
แล้วก็ไปที่ใหม่ที่ใหม่อาจจะเป็น
ศูนย์สาธารณสุขยี่สิบแปดของกทมหรืออื่นๆในของกทม.
ประมาณสักสิบกว่าศูนย์ที่เขาพร้อมจะจ่ายยาต้าน
อันนี้ก็สื่อสารถึงโรงพยาบาลด้วยว่า
แล้วก็ถ้าถ้าถ้า ยาเก่ามันหมดไม่มียาใหม่เลย ก็บอกเขาว่าโชว์บัตรประชาชนก่อน
เอาบัตรประชาชนไปแล้วโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเข้าโปรแกรมที่เรียกว่า แนปโปรแกรม ของสปสชได้ อยู่แล้วเ ขาจะเชื่อมกันเองพอเขาเข้าได้ปุ๊บค่ะ เขาจะเชื่อมกันเองอ่า
ก็เริ่มรับยาต่อจากตรงนั้นไปนะครับแล้วถ้าสะดวก ที่จะมารับที่ตรงนี้ก็อาจจะพูดเรื่องการขึ้นสิทธิ์แล้วก็รักษาที่ตรงนี้ต่อไปเลย
ถ้าไม่สะดวกก็รับที่ตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาที่ใหม่
ครับ ค่ะ คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ผมขออนุญาตสื่อสารนิดหนึ่งนะครับสำหรับโรงพยาบาลนะครับที่โรงพยาบาลที่ให้บริการนะครับอยากให้มีการสื่อสารภายในในกรณีเรื่องของสิทธิ์ว่างนะครับ ว่าสิทธิ์ว่างที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญพูดนะครับ ค่ะ ค่ะ
กรุณาให้ให้บริการกับประชาชนนะครับที่เป็นสิทธิ์ว่างแล้วก็ไม่อย่าไปขอใบส่งตัวนะครับพยายามให้สื่อสารภายในองค์กรด้วยนะครับว่าสิทธิ์ว่างเนี่ยใช้ได้เหมือนปกติ และไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะครับ สำหรับประชาชนขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งถ้าไม่เจ็บป่วยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอให้อยู่บ้านและไม่ต้องพยายามทำอะไรฮะ ถ้าค่ะ ค่ะ อืม ท่านจะตรวจสอบสิทธิ์ให้ใช้ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านออนไลน์นะครับสายด่วนของสปสช.ทั้งสองเบอร์เนี่ยกรุณา
เพราะตอนนี้เนี่ยคนที่เขาเจ็บป่วยเขาต้องใช้ สายมันแน่นมากนะครับ มันมันไม่พอรองรับนะครับ อ่า ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดที่เราควรจะรู้อย่างน้อยที่สุดคือควรจะรู้ ภายในเดือนตุลาก็ได้ค่ะเดี๋ยวมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านในรายการขอบคุณค่ะหมดเวลาค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ